บอกว่าควายเนี่ยนะฮะมันมีความน่ารักนะ
เพราะว่าบางตัวมันชอบคิดว่าตัวเองไม่ใช่ควาย

มันมีความน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
จะน่ารักขนาดไหนไปติดตามกันเลยครับ
วันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความน่ารัก
ของสัตว์เคี้ยวเอื้องอย่างน้องควายกันสักหน่อย
น้องควายเหล่านี้เนี่ยชอบคิดว่าตัวเองไม่ใช่ควายแต่เป็นคน
เพราะอะไรไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่เจ้าถุยควายเจ้าชู้

ไปกันที่บ้านเลขที่สี่สิบห้าหมู่ที่เจ็ดตำบลบางเป้าอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
บ้านของคุณกะหนีซาชาซึ่งเปิดเป็นฟาร์มเลี้ยงแพะวัวควาย
เพื่อจำหน่ายสร้างรายได้มานานหลายสิบปีแล้วล่ะครับ
ล่าสุดบังกะหนีได้ไปซื้อควายเพศผู้อายุประมาณสองปีมาหนึ่งตัว
ชื่อว่าเจ้าถุยเอามาเลี้ยงไว้พออยู่ได้สามวันแรก
เจ้าถุยเนี่ยก็เริ่มออกอาการเดินเข้าไปหาลูกค้าผู้หญิงที่มาเยี่ยมบ้าน
ซึ่งแรกลูกค้าก็ลูบหัวด้วยความเอ็นดู
แต่เจ้าถุยกลับไปติดใจไม่ยอมไปไหนเหมือนอย่างในภาพนี่แหละครับ
พยายามเอาหัวมาซุกไซเรียกว่าใกล้ชิดสนิทชิดเชื้อยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
และหากนำเจ้าถุยไปปล่อยไว้ในทุ่งนาไม่ถึงสิบนาที
เจ้าถุยเนี่ยก็จะวิ่งกลับบ้านเพื่อมาหาผู้หญิงทันที
แต่สำหรับผู้ชายมันจะไม่เข้าใกล้
ยกเว้นคนดูแลเพียงคนเดียว
เจ้าชู้จริงเลยนะเองเนี่ย
ส่วนวิธีการเข้าหาสาวของเจ้าถุยก็คือ
เมื่อมีสาวมากอดหรือรูปเจ้าถุย
เจ้าถุยก็จะยื่นจมูกเข้าไปหอมแก้ม
และส่งเสียงคลวนคลางออดอ้อน

เบาได้เบานะแกไอ้ถุย
ต่อกันอีกหนึ่งที่กับเจ้าจ่อยควายขี้อ้อน
ไปกันที่บ้านเลขที่เก้าตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาบ้านของคุณยายแสนคำชนะชัย
ที่นี่เนี่ยเราจะได้เจอกับน้องจอยควายเพศเมียอายุหกเดือน
กำลังดูดนมจากขวดน้ำของคุณยายซึ่งเป็นคนป้อนนม
ลักษณะคล้ายกับเด็กน้อยกำลังดูดนมยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
คุณยายแสนเล่าว่าน้องจอยเนี่ยชอบเล่นกับคนมากเลยล่ะครับ
ชอบมานอนหนุนตักคุณยายในช่วงเช้าเป็นประจำ
และสาเหตุที่น้องจอยเนี่ยมีพฤติกรรมเหมือนคน
ก็เพราะว่าแม่ของน้องจ่อยไม่ค่อยจะสนใจลูกไม่ยอมให้กินนม
ทำให้น้องจอยต้องมาอาศัยอยู่กับคน
จึงทำให้น้องจอยมีพฤติกรรมคล้ายกับคน
และคิดว่าตัวเองไม่ใช่ควายอย่างที่เห็นนี่แหละครับแม่ช่างน่าเอ็นดูเหลือเกินเจ้าจ่อยเอ้ย เอาจริงดูแล้วไม่ไม่เหมือนควายแล้วอะ เหมือนเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงแมวอะไรอย่างเงี้ยตัวเล็กๆอะ เออแต่เอ็นดูเหมือนกันเราก็เห็นพฤติกรรมน่ารักๆแบบนี้ของ สัตว์นะคุณผู้ชมนะ มันก็เล็กไป จริงๆครับ